เพราะอะไรเพราะมันใกล้จะปีใหม่แล้วสองสาว

ใช่ค่ะเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสุดสัปดาห์แห่งการท่องเที่ยวอีกเหมือนกัน

ปลูกต้นคริสต์มัสหรือว่าต้นรักเอาดี
ต้นรักเขาปลูกอยู่แล้ว อ๋อเหรอ

เผยค่อยเผยออกมา ค่ะเรื่องของคุณยังเผยไม่หมดเลย
และคุณก็ดิฉันก็จะค่อยเผยความลับของคุณออกมาทีละนิดทีละนิดเหมือนกันนะคะ

เอามีเรื่องอะไรก็จะมาเผยมาคุยกันตรงนี้กับคู่กัดสะบัดข่าวนะ
ส่วนคุณผู้ชมอยากจะคุยอะไรกับเราก็ส่งไลน์มาคุยกันได้หน้าจอนี้จ้า
เรื่องของแผนการเดินทางช่วงปีใหม่ดีกว่าคุณผู้ชมส่งกันมาได้
และที่สำคัญที่ต้องเล่าเรื่องของแผนการเดินทาง
เพราะว่าหลายคนใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับบ้านกันใช่ไหม
ทางด่วนก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนเลือกใช้ออกจากกรุงเทพเพื่อกลับต่างจังหวัด

งั้นมีข่าวดีมาบอกกันครับ
ฟรี ฟรี ฟรี

แต่ถ้าขึ้นทางด่วนฟรีครับทางกระทรวงคมนาคมนะครับ
เขาได้มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับประชาชนทุกช่วงเทศกาลปีใหม่
รู้จักกันดีกรุงเทพชมบุรีพัทยาไปทางนั้นน่ะฟรี
และอีกหนึ่งเส้นทางคือทางหลวงพิเศษหมายเลขหก
มอเตอร์เวย์สระบุรีโคราชทางหลวงใหม่ไง
ที่จะวิ่งไปที่โคราชแบบเป็นทางด่วน

อะแล้วก็อีกหนึ่งเส้นทางทางพิเศษหมายเลขเก้า
บางปะอินบางพลีก็น่าจะเป็นวงแหวนรอบนอกนะ

เส้นนั้นก็จะวิ่งได้ฟรีเหมือนกันนะครับ
คือจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมยาว
วันรวดจนถึงวันที่สี่มกราคมปีหน้า
ไม่ใช่ฟังข่าวนี้แล้วเออไม่ทันได้ดูเวลาไม่ดูวัน

ได้ยินแค่คำว่าฟรีทางด่วนฟรีไปเลย
ใจเย็นก็คือ ยี่สิบเก้าถึงสี่ มกราคมนะครับ

ไม่ได้ไปไหนแต่ก็ใช้ทางดงทางด่วนบ้าง
หรือว่าใช้รถรถไฟรถไฟฟ้าสายสีแดงอะไรแบบนี้

รวมไปถึงทางพิเศษบุรพาวิถีและกาญจนาพิเศษ
เขาบอกว่าฟรีในช่วงปีใหม่เหมือนกันนะครับ
อำนวยความสะดวกให้กับคนที่จะเดินทาง
ก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้สักนิดนึงก็ยังดีนะ
เพิ่งตกใจนะเวลาขึ้นทางด่วนที่แบบว่าเขาให้บริการฟรี
ผมเป็นประจำเลย ก็ชะลอรถ ชะลอจะจะจ่ายตังค์ไงพอหันไปดูป้ายอ้าววะฟรี ยังไงคะ
รีบเหยียบเบรกเลยเหยียบคันเร่งเลย

ก็ดูช่วงเวลาให้ดีแล้วกันนะคะว่าช่วงไหนฟรีกันบ้างนะคะ
แต่เน้นว่าช่วงปีใหม่และขับรถให้ปลอดภัยด้วยค่ะ
ทีนี้มาดูความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางอ่าวไทย
ตอนนี้เอาเป็นเรื่องของล่าสุดก่อนนะคะ
พบทหารเรือที่รอดชีวิตแล้วประมาณหกสิบนายนะคะ
และตอนนี้ถูกส่งมาที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ที่ศูนย์แห่งนี้นะคะมีทั้งกำนันมีทั้งผู้ใหญ่บ้าน
หลัดอบตในพื้นที่ระดมกำลังมาช่วยเหลือเบื้องต้นค่ะ
สำหรับการช่วยเหลือก็ต้องมีทั้งอาหารเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัว
เพราะว่ากำลังพลทั้งหมดที่ช่วยเหลือมาได้
เขาไม่ได้มีทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของติดตัวมาเลยนะ
ก็คือจมหายไปกับเรือหมดเลยอะ ใช่
คือบางคนต้องขอยืมโทรศัพท์มือถือจากเจ้าหน้าที่
โทรกลับไปบอกครอบครัวกลับไปบอกพ่อแม่ว่าปลอดภัยดี
ทีมข่าวไปพูดคุยกับพลทหารผู้รอดชีวิตนะคะ
บอกว่ากำลังพลทั้งหมดล่องเรือมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคม

ชุมพรประมาณแปดโมงเช้าของอีกวัน
แต่พอถึงแล้วใกล้จะถึงฝั่งแล้ว
ไม่สามารถท่อสมอเจาะได้
เพราะว่าคลื่นมันแรงมาก
นี่ดูตามภาพนะวันนั้นคลื่นแรงแบบนี้เลยอะ
หลังจากที่เข้าฝั่งไม่ได้ทอดสมอไม่ได้ต้องล่องเรือกลับออกมานะ
กลับมาที่บางสะพานค่ะแต่ก็มาเกิดเหตุคลื่นสูงแบบนี้
น้ำเริ่มเข้าใต้ท้องเรือเครื่องยนต์เสียหาย
ทำให้น้ำเริ่มเข้าเรือเข้ามาเรื่อย
คุณต้องนึกภาพดูนะน้ำมันเข้าไปในเรือใช่ไหม
แล้วมอเตอร์มันเสียมันไม่สามารถสูบน้ำออกได้ไง
มันก็เข้าไปเรื่อยเลยมันออกไม่ได้แล้วเพราะเครื่องสูบน้ำเสีย
คือพลทหารรายนี้นะคะเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่ตกใจ
เพราะว่ามั่นใจในความปลอดภัยของเรือชูชีพที่ลอยมาครับ
ตัวเขาเองไปเกาะเพื่อนรอดมาได้นะ

แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเสียใจเหมือนกันนะ
เพราะบางคนเห็นเพื่อนว่ายน้ำไม่เป็นไม่มีชูชีพ
จมน้ำไปต่อหน้าต่อตาและเป็นภาพ
ตอนที่ลอยร่องอยู่อย่างนี้เนี่ยนะคนที่มีชูชีพก็ลอยไปใช่ไหม
คนที่ไม่มีชูชีพก็ต้องเกาะเพื่อนอย่างนั้นไป
แต่บางคนเกาะไม่ทันไง ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ นั่นไง
จังหวะที่จมไปนี่คือทุกคน ก็ต้องต้องทิ้งสละ

บางคนก็ยังถอดเสื้อผ้าไม่ทันก็ไปถอดในน้ำครับ
มีไหมคนที่อาบแบบว่ายน้ำไม่เป็นหรืออะไร

เขาก็ ไม่ไม่รู้
ไม่เจอไม่ทราบเหมือนกันนะ
เพราะว่าโดนคืนลูกแรกเขานั่งอยู่ข้างผมเลยครับ
แต่โดนขึ้นลูกแรกไปผมหันมาหาเขาเขาไม่อยู่แล้ว ยังไง
ทำยังไงก็ได้ขอให้ขึ้นเรือได้
ตอนนั้นทำไงได้เพื่อนที่ไปด้วยกัน

ถ้าผมไม่หันไปเจอห่วงยางผมอาจจะไม่รอดก็ได้ เฮือกสุดท้ายแล้ว

จริงครับกลืนน้ำไป หลายอึกมากครับตอนนั้น เย็นครับหนาวก็หนาวครับ อยากกลับไปหาลูกหาพ่อ จิตใจมัน ไม่ไหวแล้วครับเจอเหตุการณ์อย่างนี้มัน มันเห็นคนไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยพี่ แล้วคนไป เย็น

ทหารเขาถือเรื่องนี้นะไปด้วยกันต้องกลับด้วยกันไง
แต่เขาบอกว่าไปด้วยกันแต่บางคนไม่ได้กลับด้วยกัน นี่แหละ นั่นไง
นอกจากนี้นะคะลูกเรือผู้รอดชีวิตรายนี้บอกว่า
ความรู้สึกตอนนั้นรอความตายใช้คำนี้เลย
เพราะตัวเขาเองไม่ได้สวมเสื้อชูชีพนะครับ
ลูกเรือหลายคนต้องลอยคออยู่ในน้ำทะเลแบบนั้น
เผชิญคลื่นซัดถาโถมรุนแรง
ตัวเขาว่ายน้ำไปเกาะเพื่อนไง

บอกไม่ถูกแล้วครับมันอีกความรู้สึกมันก็เหมือนแบบ
เหมือนเรารอตายครับว่าเราไม่มีเสื้อชูชีพครับ

ไม่ได้แจกตอนขึ้นเรือไงครับ

แล้วมีเรือมาช่วยก็มีหวังขึ้นมาครับ

แต่ก็ยังมีหวังอยู่ครับเพราะเขาก็ยังอยู่รอบเราครับ
แต่สุดท้ายเรือเราก็ไม่ไหวครับ
แต่พอท้ายจมไปนิดเดียวเลยครับมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ
คืนลูกหนึ่งมามันสาดเราเฉย
คือลูกสองมามันพัดคนหมดเลยครับ

พอตกไปมันก็ไปอยู่ใต้เรือใช่ไหมครับ
ตกลงไปแล้วเรือมันก็ตั้งดิ่งอย่างนี้ครับ
มันก็ดึงเราไปด้วยผมก็ตะเกียดตะกายไหว้ออกมาครับ

โอ้โห เป็นข่าวใหญ่อะเราก็ต้องมาอัปเดตกันแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะนั่นคือฝากฝั่งของผู้รอดชีวิตนะคะ
แต่ตอนนี้ สามสิบ ชีวิตที่ยังคงหาอยู่ที่ยังคงสูญหายนะคะ
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานกำลังระดมกำลังอย่างเต็มที่
เราเองนะคะจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ
ที่ทำงานอยู่ตอนนี้ทำงานอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รวมถึงผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะพี่ทหารเดินทุกท่านด้วย

เอาล่ะคุณผู้ชมมาติดตามข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าว

เรื่องลุงรุ่นใหญ่ที่เล่าไปเมื่อวานน่ะเหรอ?
ที่เปย์เปย์สาวหลักแสนแขนไม่ได้จับนั่นแหละค่ะ

น้องสาวคนนี้เขาออกมาพูดคุยในมุมของเขาบ้าง

แล้วคืบหน้าล่าสุดของคุณลุงเนี่ยเขาทำยังไงกับครอบครัว

มาดูเรื่องนี้กันคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องทรายก่อน

น้องสายสาวอายุสิบเก้าปี
นี่ค่ะ ที่คุณลุงเขาบอกว่าเนี่ยเปย์ให้สาวเนี่ยก็คือน้องทรายคนนี้แหละ
ว่ากันว่าเป็นคนที่หลอกเงินคนแก่ว่ากันอย่างนั้น
และนี่ดูภาพที่น้องเขาโพสต์ในโซเชียล

ก็มาเปิดใจกับทีมข่าวนะคะ
บอกว่าจริงน้องสายก็รู้จักกับลุงวินเนี่ย
เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
ตอนนั้นไปเล่นกับเพื่อนแถวบ้าน

ด้วยความที่รู้จักกับลุงอยู่แล้วก็เลยไปขอเงินลุง
วันนั้นน่ะลุงวินแต่งตัวหล่อ

อยากจะไปแบบคุยด้วยมาหยอกมาแซวนิดนึง

อาจจะเป็นในฐานะลุงหรือญาติผู้ใหญ่ก็ว่ากันไป
แต่พอมาทราบทีหลังว่าลุงวินมีเมียแล้ว
โดยลุงวินบอกว่านี่ลุงเนี่ยนะ
ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเมียมานานสามปีแล้ว

อยากจะมีสาวสักคนนึงมาช่วยหน่อย
หลังจากนั้นล่ะค่ะลุงวินก็เป็นฝ่ายตามตื้อเธอตลอด
ก็มีแชทคุยกันเนี่ยนะคะเธอยังบอกอีกนะว่าลุงวินเนี่ย
หลอกเธอไปสวนยางหวังจะทำอนาจารย์ด้วยนะ
ไอ้เรื่องสวนยางเนี่ยมันคนละมุมกันเลยนะ
ก็นั่นสิค่ะ เพราะลุงหวินแกบอกว่าที่จะไปสวนยางน่ะ
น้องซายต่างหากที่เป็นคนหลอกให้ลุงแกไป
อ้าวนี่ไงตกลงความจริงยังไงเราไม่รู้เนอะ
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเขาก็พูดกันในมุมของเขา

หลอกเธอไปหวังจะทำอนาจารย์
ที่น้องซายบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องซายก็ขู่จะแจ้งความแล้วนะ
ประจานก็แล้วแต่ว่าลุงวินก็ตื้อไม่เลิก
ไม่ยอมจบอยากได้แต่หนูอยากได้แต่หนูทั้งนั้น

ลุงว่าลุงว่าไงอะ แล้วก็แบบว่า

ลุงไม่ยอมสิในเมื่อลุงยังตื้อ

หลอกให้โอนเงินซะเลยเหมือนแกล้งอะ
ซึ่งลุงวินก็โอนให้จริง
โอนมาให้ทีละพันสองพันตามที่ลุงบอกนั่นแหละ
แต่ว่าอาจจะไม่ถึงสองแสนน้องบอก

ลองฟังเสียงน้องทรายนี้ดูค่ะ เขาไปยืมตังลุงแล้วก็บอกว่าหนู เมียไอ้นะมีเซ็กบ่ได้ไอ้ต้องการผู้สาวแล้วก็แบบมาพูดอวดว่า

ไม่มันเป็นรูปที่หนูโพสต์ลงเฟซธรรมดา
แต่เขาแบบว่าไปบันทึกมาไว้ดูแล้วเขาบอกว่าเขาเอาไว้สไลด์หนอนเขา
ว่าหุ่นหนูมันเซ็กซี่เกินว่าสั่น

ถ้าแบบเจอน่ะ จะเลียตั้งแต่เส้นผมยันปลายบอกว่างี้
ถ้าไม่จบใช่ไหมหนูก็แบบล่อเงินต่อ
ให้หนูพูดจริงคือมันไม่จบไงพี่เราก็ต้องล่อเงินต่อ
แบบหนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องไปขายตัวเองขายความโง่ว่าเสียเงินเยอะขนาดนั้นให้เด็กเนาะ
แล้วยังพูดแบบว่าเออแขนไม่ได้จับแบบคนฟังยิ่งรู้สึกว่าแกโง่เลยพี่
โอ้น้องชายให้สัมภาษณ์ได้ ได้แซ่บมากกว่าสั้น ก็ ก็คือไอ้รูปต่างๆน่ะน้องสายเขาไม่ได้ส่งให้ ลุงไป save เอง save แล้วเอาไปสไลด์ โอ้ก็คงจะอย่างนั้น เอาสิ ว่า สั้น เออจัด เต็มมา สั่น ค่ะเขาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ตามปกติ เซฟมา ทำไมล่ะ เออ สไลด์ดู เนี่ยค่ะก็อาจจะเป็น
แต่ว่ามุมมองแต่ละคนต่างกันไปน้องเขาก็ให้ข้อมูลในส่วนของเขา
ทีนี้ด้านลุงวินว่ายังไง รอบนี้นะคะเราไปสัมภาษณ์ลุงวินนะ ลุงวินว่าไง

โครมมาเนี่ยนะโอ้โหไม่เงียบอะค่ะเรื่อง

เมียพ่อตาแม่ยายเอารู้กันทั้งหมดเลยค่ะ
เวรกรรม บ้านแตกสิคะ
ใช่นะคะแต่ด้วยความที่อยู่กันมานานด้วยความรักความผูกพัน

ลุงก็ให้คำมั่นสัญญากับเมียว่าจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ทำอีกแล้ว
แล้วไม่ใช่แค่พูดนะตามประเพณีธรรมเนียมคนโบราณเนี่ย
ก็จะยกขันห้าไปขอขมาพ่อตาแม่ยายด้วย
ตาแม่ยายก็ให้อภัยแล้วบอกให้เลิกทำนะ
อย่าทำแบบนี้อีกนะถ้าไม่ชอบอะไร
มีอะไรติดใจกันก็พูดกันตรงบอกกับเมียได้เลย
ซึ่งตัวของลุงวินเองก็สัญญากับพ่อตาแม่ยายว่า
จะไม่ให้เงินเด็กคนนี้อีกแล้วค่ะเออ
ที่ผ่านมาก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประสบการณ์นะคะ
แต่ลุงแอบบอกว่าใจหนึ่งมันก็อดสงสัยไม่ได้ ว่า
คือปกติลุงเนี่ยเป็นคนใจแข็งนะ
เป็นคนอดทนยึดมั่น ในเรื่อง คุณธรรมความดีงาม ลุง สวัสดีครับ

จิตใจมันอ่อนระทวย

เพราะว่าน้องเนี่ยมีรอยสักรูปเทพผู้หญิงอยู่บนหน้าท้อง

อุ้ยไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวไหม

เออมันก็แล้วแต่ความชอบจริง
อะส่วนเรื่องของเงินแสนที่เปย์ไปลุงบอก

จะไม่ได้ต้องติดใจติดค้างกันอีกนะคะ
ให้เหมือนกับว่าจบแบบหินจมน้ำ

คือจบขาดไปเลยหายวับไปเลย

เออสุดท้ายหินก็จากไป

จิตข่มใจก็ถือว่าจบแฮปปี้
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ไม่มีไม่มีต่อยอดเป็นคดีอะไรไม่มีนะ จบแบบนี้แหละ สงสารลุง เดี๋ยวจะโดนพาดพิง สงสาร สงสารตัวผมเอง เออเดี๋ยวจะโดนพาดพิง
มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเด็กครับน้อยใจคนในบ้าน
น้อยใจผู้ปกครองไม่รู้ทะเลาะเรื่องอะไรกัน
สุดท้ายตัดสินใจหนีออกจากบ้านไม่ได้ไปคนเดียว
พาตัวนี้เจ้าตัวนี้ไปด้วยครับ
นี่ไปด้วย นายคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา

วันนี้เราน้อยใจพ่อแม่ เราจะออกจากบ้าน นายต้องไปกับเราด้วย เออ เออ

ถ้าแมวมันคิดในใจมันก็คงบอกว่าเราไม่ได้เต็มใจจะไป

เราอยากเลิกเป็นเพื่อนเธอกับตอนนี้ โอ๊ยเห็นใจ

เรื่องนี้ถูกโพสต์ลงในแฟนเพจเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าแมวโรงพัก

คุณผู้ชมเชื่อไหมเด็กน้อยเก้าขวบไปกับแมวอะ
ตัวนี้เนี่ยคือน้องเก้าขวบเขาตัดสินใจหนีออกจากบ้าน
ตอนแรกออกไปกับถุงใบใหญ่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเอาแมวไปด้วย
จนไปเจอกับตำรวจนั่นแหละครับเพราะว่าคนในบ้านเขาเห็นว่าหายไปแบบผิดสังเกต
เลยไปแจ้งความให้คุณตำรวจช่วยตามหน่อยสุดท้ายตำรวจตามหาจนเจอ
เนี่ยครับแล้วก็พาไปที่สอนอบางนาเลย
อุ้ยหนูเอ้ย มาพร้อมกับถุงแมว แมวส้มนี่แหละฮะ เออ เออ
ติดสอยห้อยตามมาด้วย อุ้ยถุงใหญ่นะ
ใช่ ต้องมีอากาศให้มันมีที่อยู่ให้มัน แมว แมวแมวไม่รู้เรื่องเลย
แมวก็ทำถูกแล้วแหละก็ต้องไปกับน้องเขา
ยังไงก็ไปเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดใช่ไหมล่ะก็ต้องตามไปด้วย
ถามน้องเขาน้องเอาจริงมีปัญหาอะไรกับที่บ้านเหรอ
น้องก็บอกว่ามีปัญหานิดหน่อยกระทบกระทั่งกัน
น้อยใจก็เลยหนีออกจากบ้านแต่ตัวเขาก็ไม่อยากไปคนเดียว
มันเหงา แล้วด้วยความที่ว่าสนิทกับเจ้าแมวตัวนี้ เพื่อนกันน่ะ เข้าใจ ค่ะ
เพื่อนไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว ต้องไปด้วยกันนะ
ถ้าไปคนเดียวมันเหงาแย่เลยก็เลยพกแมวตัวนี้หนีออกมาด้วย
สุดท้ายปลอดภัยทั้งคนทั้งแมว
กลับคืนสู่บ้านเรียบร้อยคุณยายมารับกลับบ้าน
ถ้าถ้าคิดซะว่าสงสารก็สงสารแมวมันเถอะนะ เอ้า
สารหนูด้วยหนูออกมาหนูก็ลำบาก
กันดีกว่า อย่านะสัปดาห์หน้าอย่าให้ได้อ่านนะ
คุณชนะหนีออกจากบ้านเพราะแมวลายวัว แมวลายวัวคือ
ของคุณชนะที่เขามีสีเหมือนวัว

ไม่งอนครับชอบชอบอยู่บ้านครับ อ๋อ

นึกว่าจะบอกว่าเวลากลางคืน

แท็กซี่ลืมผู้โดยสาร

และผู้โดยสารเป็นชาวต่างชาติด้วย

โอ้โห Where you come from สุภัสรา ครับ เออท่านนี้เหรอคะ ท่านนี้มาจากนอร์เวย์

ออกมาคนคนขับหายแล้ว

เอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมัน
ริมถนนสายเศรษฐกิจชนบุรีบ้านบึงในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

จับใจความได้ว่านักท่องเที่ยวรายนี้เป็นชาวนอเวย์นะมาเที่ยวเมืองไทย
พักอยู่เกาะช้างอยู่จังหวัดตราดนู้น แต่จะไปหาเพื่อน ค่ะ
แถวสุขุมวิทย์กรุงเทพมาไกลนะ
จากเกาะช้างจะไปสุขุมวิท

คนขับมาส่งแวะปั๊มน้ำมันค่ะ

ส่วนชาวนอเวย์คนนี้ลงไปซื้อเครื่องดื่มในร้านสะดวกซื้อ
เดินกลับออกมารถหาย

พาสปอร์ตโทรศัพท์มือถือและของมีค่าอื่นอยู่ในรถ

และตำรวจค่ะก็ช่วยกันติดต่อตามหาแท็กซี่
ต้องถามแท็กซี่สีอะไรเปิดกล้องวงจรปิดดูครับ

และขับมาถึงปุ๊บนี่นี่คนนี้เลย
อาการตอนแรกลงมาเขินอายก่อนเลย

ไม่ทันมองด้านหลังว่าผู้โดยสารอยู่หรือไม่อยู่

อีกนิดเดียวคุณเข้ากรุงเทพแล้วนะ ใช่

รถมันติดไงด่านนั้นรถมันติดเอ๊ะ

แน่ จุดนั้นแน่ๆวนกลับมาเลยเออฟังเสียงแท็กซี่หน่อยค่ะ รู้ตัวอีกทีจ่ายตังค์ที่ด่านนู้น ไปเงียบๆเขาคนไปไหนหมด วนรถกลับ อ่า ครับ

อีกนิดเดียวจะถึงสุขุมวิทย์แล้วพี่ค่ะ
โอ้โหและระยะทางนะหกสิบกิโลเมตร

กว่าจะรู้ตัวโอ้โหวนกลับมารับค่ะ

ไปถึงโรงแรมที่สุขุมวิทย์หาเพื่อนเจอกัน

ก็คนคาบบัณฑิตสเพีย มันหาย เวรกรรม

สุดท้ายเรียบร้อย ค่ะ โอ้ยนี่เรา
ปีนี้นี่เราเล่าข่าวทั้งลืมลูก

ตายแล้วต้องมีสมาธิมีสตินะ
อยู่ครบไหมทุกคนอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ

ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้วอยากจะหาอะไรสดร้อน
คลายหนาวเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายกันหน่อย
เดี๋ยวจะพาไปทานเมนูอร่อยนี้อยู่ที่ไหนติดตามในช่วง

ว้าว เจอกับที่เป็นหมูสับอย่างนี้นะตายแล้วตายอีกเลยนะ
แล้วคุณดูแบบข้นเลยอะ เป็นต้มยำหมูสับที่เรียกว่าเข้มข้นจริง
และไส้คำนั้นนะคะ โอ้ นั่นแหละคุณสุภัสราแกชอบกินเครื่องใน
ละลายในปากแน่นอนอ้าวพี่พี่พี่อาพี่ดาวดูให้ดีค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลุงกับป้านะจ๊ะ
อยู่บริเวณปากซอยจรรย์สี่สิบเก้ากรุงเทพฝั่งทนนะจ๊ะ
ขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้วล่ะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณ
คุณเห็นไหมคะพวกเครื่องต้มยำต่างหมูสับนี่ลอยขึ้นมาเลยนะจ๊ะ
ซึ่งเขาใส่หมูสับเข้าไปครึ่งชามเลยเห็นไหมเนี่ยหมูสับเน้นเลยนะคะ
แล้วพอเทน้ำซุปลงไปแล้วหมูสับมันก็จะลอยขึ้นมา
เขาก็เลยเรียกว่าเมนูลอยยำนั่นเอง
ยายามกินจนตาลอยเลยนะ
อิ่มเลยละเส้นค่ะเส้นก็มีให้เลือกเยอะแยะแล้ว
แต่เราชอบนะคะที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำซุปต้มยำนี่แหละเป็นสูตรต้นฉบับอายุทยา
อ๋อเหรอ เออทุกอย่างนี้เด็ดจริงขายมายาวนานกว่าสี่สิบปี
การันตีคุณภาพความอร่อยนะคะส่วนราคาเริ่มต้นชามละหกสิบบาท

คุณชิสาดูนี่เวลาเขาฝานไอ้มะนาวเป็นซีกแล้วบีบลงไป
มันเพิ่มความหอมความเปรี้ยวดีจัง เอามาให้เราบีบเองอะมันสด
เวลาเราบีบปุ๊บเนี่ยมันจะมีกลิ่นน้ำมันของมะนาวที่เปลือก

ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงตีสาม

เผื่อไว้เพราะว่าคนจะสั่งจะสั่งกันเยอะ
เราให้เบอร์นะร้านลุงกับป้าศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้า ห้า แปด สาม ห้า เก้านะจ๊ะ

ไปดูอะไรอร่อยเยอะในรอบกรุงนะจ๊
ครับไหนก็จัด
ก๋วยเตี๋ยวไปแล้วปิดท้ายด้วยไอติมกันหน่อยไหมล่ะ

เดี๋ยวต้องไปช่วยกันตามหาพ่อค้าขายไอติมหน่อย
ไม่รู้หายไปไหนแต่ไปสนุกสนานอยู่ในงานบวชนั่นแหละ
ตามหาพร้อมกันในช่วงสกิดยิ้ม

เจอรถแล้วเจอรถแล้วเจอรถแล้วแล้วทีนี้

พ่อค้า พ่อค้าไอติมขึ้นเวทีไปเต้นเต็มคาราเบลแล้ว

ดีนะที่ยังเอากระเป๋าเก็บตังค์คาดเอวไปด้วย
เออแล้วไอติมล่ะไม่ขายแล้วเหรอ
ไอติมพกไปด้วยไหมน่ะ โอ้โห
ไม่รู้ล่ะคงจะชอบได้ยินเพลงแบบนี้มันโดนใจ
แล้วดูสิครับแดนทรงแดนเซอร์มาเต็มอย่างนี้
พ่อค้าไอติมก็อดใจไม่ไหวขึ้นไปเต้นด้วยโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะหึม

เออท่าแบบนี้เลย อย่างนี้เลย
จังหวะนี้มันได้ยินแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงล่ะคุณค่ะ
ใช่ไหมที่คุณไปเต้นประจำก็ท่านี้แหละ
หน้าเวทีนะจะต้องมีแต่นี่
คนมาแซวกันเยอะบอกพ่อค้าไอติมแกคงมาขายเอาสังคม
ไม่เน้นยอดขายเน้นความสนุก

เข้าได้ทุกงานด้วยนะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะ ชุมชนต้องแชร์พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับต้นตาลตัวผู้แล้ว อ่า
วันนี้ไปทำความรู้จักกับต้นตาลตัวเมียกันหน่อยเขาบอกว่ามันหอม มันอร่อย มันทำขนมได้อู้
น่าทานมากเลยแต่ว่าจะน่าทานขนาดไหนแล้วทำยังไง

เมื่อวานนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เมืองเพชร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
ตัวเมียต้องมีลูกถูกไหม ตัวเมียเนี่ยมีลูกแล้วเขาเอาไปทำขนมตาล จริงจริง

แล้วพาคุณผู้ชมไปดูแล้วว่าตะโนดตัวผู้เอาไปทำน้ำตาลได้ใช่ไหมตาลตะโนดตัวเมียเขาบอกว่าประโยชน์เยอะจริงๆ
เพราะฉะนั้นแล้วจะรออยู่ใหญ่ไปครับ
ยังอยู่กับกำนันประสงค์ค่ะ ยังยังยังยังผู้ใหญ่เหมือนเดิม

ช่วงที่แล้วเนี่ยเราไปดูต้นตาลตัวผู้
ทำน้ำตาลได้อย่างเดียว แต่ต้นตาลตัวเมียเขาให้ผลิตผลแบบนี้ ทำอะไรได้บ้างคะ ทำน้ำตาล ใช่
หลายอย่างเลยทำแกง ทำยำ
เอาเอาเอาพอแค่นี้ก่อนเอาเป็นว่ารู้ว่าเยอะแน่นอนสำหรับประโยชน์
คุณผู้ชมแต่ทีนี้เมื่อกี้ลองไปแล้วลองขึ้นไปแล้วไม่รอดค่ะ
หนูขอ stand-in ต้องใช้ stand-in.
หรือว่าคนที่มีความชำนาญพิเศษ
นี่มันต้องให้คนที่มีความสามารถ

อยากจะให้ได้ยินฉายาของลุงหลิงหลิงมากเลย
ฉายาอะไรคะ มือปราบตาลตัวเมีย

ลงมาให้เราหน่อย
โยนเลย

ค่ะหลบหลบหลบหลบ

ยำ โอ้ ไป สาวเพชรบุรี เราต้องเอามาทั้งทลายเลย

มาแล้วมาแล้ว

ทะนุถนอมหน่อยทะนุถนอมหน่อย
มานั่งอยู่ใต้ต้นตาลตะโนดทั้งวี่ทั้งวัน
จะไม่ได้กินตาลสดจากลูกแบบอ่อน
มาไม่ถึงดูเอาเอง
ได้ตาลมาแล้ววันนี้ทำหลายอย่างเลยทำทำขนมตาลด้วยนะคะได้ไหม
เออโอ้ย เบื้องต้นนะตัวเนี้ยถามครูก่อนว่าใช้แบบไหนที่ทำขนม
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ ครูซินค่ะ
รู้จักขนมตาลป่ะลูก รู้จักมันเป็นสีส้มๆ
และลูกตาลที่หนูถือมาให้ครูสีอะไรคะ มันคนละสีกันเลยอะ สีเขียว เอา
เราต้องไปหาลูกตาลที่มีสีเหลืองอะ ไม่เน่านะ หนูไม่หากันนะ ไม่เน่าค่ะ
ได้แหละหอม ได้สองลูกแล้วครับครู ค่ะมาเลยค่ะอย่าล้มนะ
แล้วทำไมลูกนี้มันแตกอะกัดกินมากลางทางหรือเปล่าเนี่ย
เราจะทำยังไงที่เอาไปทำขนมตาลได้รู้ป่ะ นั่นน่ะสิ
ทีนี้ก่อนบีบมันต้องแกะแต่ที่นี่เขาเรียกว่าแหกจ้ะ แหกตาล

จากลูกตะโนดหรือว่าลูกตาลกันแล้วนะคะ

ขออีกทีค่ะ

โหทำไม่รู้จัก

ตรงกลางตรงเนี้ยที่เรียกว่าเป็นแกนอะ
เราต้องเจาะออก โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย สับเหมือนสับ
มะละกอส้มตำ อุ้ยเฮ็ดบ่เป็นค่ะบ่เป็นคน
พอเวลาได้อย่างนี้เสร็จเราก็นำไปต้ม
น้ำประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีให้มันนิ่ม
นาทีออกมาเป็นแบบนี้ทีนี้มาดูส่วนผ
สมทั้งหมดจะมีทั้งหมดสิบห้าอย่างวัตถุดิบ
คว่ำเลย
ค่ะ

เสร็จเรียบพัน

ยำหัวกระโดด
นี่อีกชื่อหนึ่งยำ ยำ

ครบเครื่องเต็มอิ่มทุกอย่างเลยค่ะ
สำหรับวิถีชีวิตของชาวชุมชนบ้านไร่กลาง
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
ตอนหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหน

เสียงรถมารอรับแล้วนะ

โอ้โห ชุมชนนี้สุดยอดเลย
บรรยากาศนี่คือสวยมากเป็นทุ่งนา
และเห็นต้นตานเนี่ยค่อยขึ้นมา
คือมันสวยมากเขาเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะ
มีภาพยนตร์มีละครหลายเรื่องไปถ่ายใช้เป็นโลเคชั่นด้วย
ดีค่ะมี โอกาสก็รอนะคุณผู้ชม

เขาว่ากันว่าแก๊งนี้ผู้ชายหมู่มวลเนี่ย
ไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไป
คือต้องมีสาวแต่ถามหน่อยถ้ามีสาวไปด้วย
เพื่ออะไรกันแน่เดี๋ยวจะมีคำตอบ
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เหล่าบรรดาชายหนุ่มเนี่ยเขาก็จะรวบรวมกัน
รวมตัวกันไปเที่ยวไปออกทริปใช่ไหมล่ะ
เวลารวมตัวกันก็บอกว่าขอไปแต่กลุ่มเพื่อน
ไม่ต้องเอาผู้หญิงไปหรอกแต่จะบอกให้เขาจำเป็นนะ
ทำไมอะ ต้องมีสาวๆเพราะเหตุผลแบบนี้ครับ
พอถึงเวลาที่พวกคุณจะถ่ายรูปกันคุณงงเลย

คุณไม่มีคนดูแลเรื่องมุมภาพ
ไม่มีคนดูแลเรื่องของซีนอารมณ์ต่าง
คุณเหงาไหม ดูสิยืนตัวตรงยังก็ถ่ายรูปบัตรประชาชน มาถ่ายกับธรรมชาติ เออนั่นสิ
มันต้องมีท่าทางมีแอคติ้งสิ

ถูกแล้วคุณต้องวางเฟรมให้ดีด้วย
เรื่องพวกนี้สาวเขารู้ดี
ใช่ไงพอหนุ่มมาล้วนกันแบบนี้เลยเป็นภาพนิ่งไร้อารมณ์เลยทีเดียว
ถ่ายกับภูเขาต้องถ่ายยังไงคะเอาคุณชิสาก่อนถ้าพื้นหลังเป็นภูเขา
ภูเขาข้างหลังภูเขายิ่งใหญ่เราก็ต้องใหญ่ให้สู้ภูเขา
อย่างนี้ต้องเกิดสุพัสลาชอบไปทะเล
ทะเลอ่าทะเลต้องยังไงคะ
โอ้ทะเล เรือใบ
เรือใบอ๋ออันนี้ถ่ายคลิป
เรือใบ คลิปขำแซว
เขาบอกว่าแต่ละอาทิตย์ควรจะมีผู้หญิงอยู่ด้วย
เป็นสิ่งสวยงามจะลงใจ ใช่
ปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าววันนี้นะคะไปด้วยความหนาวค่ะ
จากคนเราจะหนาวแล้วน้องหมาเห็นว่าเขามีขนเต็มตัวขนาดนั้น
เขาก็หนาวไปนะคะต้องห่มผ้าให้เขาบ้างนะคะ
รายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่

บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐ